เข้าเดือนสุดท้ายปลายปีอย่านึกว่าจะหนาวทันทีนะคุณผู้ชม
ยังไม่หนาวนะกรมอุตุเขาเตือนว่าจะมีฝนก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงอีกเรื่องหนึ่งอันนี้หนาวแน่
เพราะว่าต้อนรับปีใหม่เลยนะรถไฟฟ้าจะปรับขึ้นค่าโดยสาร

เริ่มกันที่เรื่องหนาวของคนกรุงครับ
เส้นทางหมอชิดอ่อนนุษย์นะครับและสายสีลมเส้นทางสนามกีฬาแห่งชาติสะพานตากสิน
รวมไปถึงส่วนต่อขยายสายสีลมจากเดิม สิบหก บาทถึง สี่สิบสี่ บาท
ก็จะปรับขึ้นเป็น สิบเจ็ด บาทเริ่มต้นนะ แล้วไปสิ้นสุดที่ สี่สิบเจ็ด บาท
อันนี้มีผลเมื่อไหร่ปีใหม่เลยครับหนึ่งมกราคม
แต่เขามีเหตุผลนะคุณผู้ชมอันนี้ต้องฟัง
แล้วเขาปรับราคาเพียงแค่สามครั้งเท่านั้น
ครั้งล่าสุดที่เขาปรับก็คือตั้ง ห้า ปีที่แล้วนู่น โดยตามสัมปทานสามารถจะปรับขึ้นได้ทุกๆ สิบแปด เดือน
ไม่เกินเพดานสูงสุดคือ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสองสตางค์ถึง หกสิบสี่บาทห้าสิบสามสตางค์
แต่ก็ยังคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนจึงชะลอการปรับราคาอย่างต่อเนื่อง
แต่ด้วยภาระค่าใช้จ่ายทั้งค่าซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า เก้าสิบแปด ขบวน และค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มขึ้น
เอาล่ะปีหน้าเนี่ยพวกเราที่ต้องใช้รถไฟฟ้าก็ต้องคำนวณค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มขึ้น
นะครับ
อันนี้หนาวเกี่ยวกับสภาพอากาศนะ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนช่วงสัปดาห์นี้
ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนครับ
แพลลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ
และจะแผ่ปกคลุมภาคอื่นในวันถัดไปครับ
ทำให้ช่วงวันนี้ถึงสี่ธันวาคม

มีฝนฟ้าขนองกับลมกระโชกแรงบางพื้นที่
จากนั้นภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ภาคเหนือภาคกลางและตะวันออก
อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับ
ภาคใต้ล่ะเป็นยังไงภาคใต้เนี่ยจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ
ทะเลจีนใต้ตอนล่างที่มีแนวโน้มกำลังแรงขึ้นครับ
ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนัก
ถึงหนักมากบางแห่งต้องระวังน้ำท่วมฉับพลัน

ต้องย้ำเตือนนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง

ส่วนเรื่องนี้ต้องรู้เลยครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เผยข้อมูลการเฝ้าระวังติดตามการกลายพันธุ
ของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยรอบสัปดาห์ที่ สิบเก้า

ไปพบสายพันธุมิครอนมากกว่า สี่ร้อยหกสิบแปด รายครับ
เพิ่มจำนวนมากขึ้นถึงสี่เท่าตัว

ทดแทนสายพันธุ์เดิมที่กระจายอยู่ในปัจจุบัน
ในประเทศไทยอันนี้พบแล้วหนึ่งรายนะ
ซึ่งผู้ป่วยรายนี้รักษาหายเป็นปกติแล้วครับ
และยังไม่พบสัญญาณความรุนแรงของเชื้อที่กลายพันธุ์
แต่อาจจะทำให้มีการแพร่และติดเชื้อง่ายขึ้น
ดังนั้นคุณผู้ชมการสวมหน้ากากอนามัย
ล้างมือและฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นยังจำเป็นอยู่นะครับ